คุณผู้ชมพาไปดูคดีที่ต้องบอกว่าหลายคนติดตามแล้วก็สะเทือนขวัญเหมือนกันนะคะ
ถ้าพูดถึงชื่อแจ็คเดอริปเปอร์บอกไปแล้วหลายคนน่าจะรู้จักเพราะว่าถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วย

คือแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่จะลงมือข่มขืนผู้หญิง แล้วก็ฆ่าชำแหละ
แต่คราวนี้เป็นแจ็คเดอริปเปอร์เมืองจีนค่ะ
เป็นการรายงานจากสถานีโทรทัศน์ซีซีทีวีของจีนนะคะว่า
ตำรวจในมณฑลการซูทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ
จับตัวนายกัวเฉิงหยงวัยห้าสิบสองปี
ฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อเหตุสังหารมาแล้ว สิบเอ็ด ศพในระยะเวลา สิบห้า ปีค่ะ
ตำรวจใช้เวลาในการแกะรอยตามล่าฆาตกรรายนี้อยู่นานถึงเกือบสามสิบปี
และมั่นใจค่ะว่าคนร้ายคือผู้ชายคนนี้แหละ
ซึ่งหลังจากถูกจับเขาก็ยอมรับสารภาพนะคะว่าเขาคือคนก่อเหตุจริง
รายงานข่าวบอกว่าฆาตกรต่อเนื่องคนนี้เนี่ยถูกจับตัวได้ที่ร้านขายของชำของตัวเองในเมืองไปเหยิน
เขาก่อเหตุฆ่ามาแล้วสิบเอ็ดศพ
ศพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปจนถึง สองพัน

จากนั้นจะสะกดรอยตามไปที่บ้านของเหยื่อ
ลงมือข่มขืนแล้วก็ฆ่าด้วยวิธีปาดคอและชำแหละร่างเป็นชิ้น
ในจำนวนเหยื่อ สิบเอ็ด คนนะคะ มี เก้า คนถูกมาสังหารที่ร้านขายของชำแห่งนี้
และเหยื่อที่น้อยที่สุดอายุน้อยที่สุดเป็นเด็กหญิงวัยเพียงแค่แปดขวบเท่านั้นเอง